ตั้งคำถามกลับไปถึงกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
บอกว่ามีสิทธิ์อะไรในการขีดเส้นตาย
ว่าให้รัฐบาลต้องกำหนดวันเลือกตั้งมา

ส่วนทางด้านผู้บัญชาการทหารบกยืนยันว่า

ติดตามดูแลนักการเมืองลงพื้นที่ทุกพัก

ถือว่าเป็นความปรารถนาดีนะคะ
และเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ให้เกียรตินักการเมือง
และนักการเมืองเองต้องให้เกียรติเจ้าหน้าที่ด้วยเช่นกันค่ะ

กระดับการชุมนุมวันที่ สิบเก้า มกราคม
ถ้าในสัปดาห์นี้ยังไม่ชัดเจนเรื่องวันเลือกตั้งนั้น

เพราะถือว่าเป็นสิทธิเสรีภาพที่จะทำได้
แต่เสรีภาพหรือการใช้ประชาธิปไตย

เพราะคนที่ชอบขีดเส้นให้คนอื่น
ก็ควรขีดเส้นแบ่งให้กับตัวเองด้วยเช่นกันค่ะ
การทำอะไรก็ตามก็ขอให้อยู่ในกรอบนะครับ ของท่านมาขีดเส้นไว้ท่านก็ต้องขีดเส้นตัวท่านด้วยนะครับท่านมาขีดเส้นให้คนนู้นคนนี้เขาเดินนะครับมาวางเส้นขาวมาวางเส้นอะไรให้เขาเดินท่านก็ต้องขีดเส้นที่ตัวเขาด้วยนะครับผมพูดไปรับรองผมไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็ต้องมีคนมา feedback โต้กลับผมอยู่แล้วนะแต่ก็ผมก็พูดใน
ที่ผู้มีบทบาทเข้ามาดูแลเรื่อง
สวนเรียบร้อยนะครับ
ประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีตั้งคำถามกลับไปนะคะ
บอกว่ากลุ่มคนอยากเลือกตั้งมีสิทธิ์อะไร
ที่จะมาขีดเส้นตายให้กับรัฐบาล
พร้อมยืนยันว่ากำหนดการทุกอย่างยังอยู่ในกรอบเวลา หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน
ซึ่งจะสิ้นสุดวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้า
และการที่บอกว่าจะจัดเลือกตั้งก่อน
ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องระบุวันเลือกตั้งชัดเจน
เพราะวันเลือกตั้งเนี่ยขึ้นอยู่กับกรกตจะเป็นคนกำหนดนะคะ
และทุกอย่างต้องเดินหน้าไปพร้อมกัน
ฝากฝั่งพรรคเพื่อไทยค่ะก็ออกแถลงการขอความชัดเจนเกี่ยวกับวันเลือกตั้ง
และยุติการใช้กลไกของรัฐสร้างความได้เปรียบทางการเมือง
ในเนื้อหาก็ระบุว่าขณะนี้ชัดเจนแล้วว่าการเลือกตั้งจะไม่เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้า
ไม่ว่าผู้มีอำนาจจะมีเหตุผลอะไรย่อมส่งผลต่อความรู้สึกของประชาชน
นอกจากนั้นยังมีความพยายามในการสร้างความได้เปรียบทางการเมืองอย่างต่อเนื่อง
อย่างเช่นใช้กลไกภาครัฐที่มีแม่ทัพภาคเป็นผู้นำ
เรียกประชุมหัวหน้าส่วนราชการของจังหวัดในภาคอีสาน ยี่สิบ จังหวัด
อ้างว่าเพื่อให้ความรู้เรื่องรัฐธรรมนูลและการเลือกตั้ง
วางตัวเป็นกลางทางการเมืองนะคะอย่าทำเป็นปากว่าตาขยิบ
และให้ทุกฝ่ายทำให้เกิดความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องวันเลือกตั้งโดยเร็วค่ะ